จู่นะครับมีควันนะครับแล้วก็มีไฟนะครับ
ก็จอดเข้าข้างทางสิครับตรงนี้คือถนน
เชียงรากบางขันนะมุ่งหน้าเชียงรากจังหวัดปฐุมธานี
เหตุเกิด สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีวันนี้เนี่ยเนี่ยก่อนเที่ยงเนี่ย พลเมืองดีก็มาเอากล่องกระดาษที่บรรทุกลงจากรถนะครับจะหาต้นเพลิงตรงไหม้ตรงไหนนะไหม้มา
จากตรงไหน เชื้อเพลิงอย่างดีด้วยเนาะ ใช่ครับ จังหวะนั้นมีรถหกล้อบรรทุกน้ำดื่ม
แบบขวดยี่สิบลิตรอะ ผ่านมาพอดีก็จอดรถแล้วเปิด ค่ะ
ขวดน้ำเทลาดเทลาดเทลาดคุณผู้ชม
ครับเนี่ยฮะโอ้โหช่วยกันค่ะจากนั้นก็ประสานรถดับเพลิงนะครับ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ราดน้ำแล้วก็ฉีดน้ำยาเคมีนะครับ
ใส่ต้นเพลิงซึ่งเป็นกล่องกระดาษที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
นะครับก็แม่รถก็ได้รับความเสียหายไปบางส่วน
นายวิชาญปานอิ่มครับอายุสามสิบแปดปีคนขับรถบรรทุกน้ำดื่มที่มาช่วย
เล่าบอกว่าเขาเป็นลูกจ้างของบริษัทน้ำดื่ม
จะเอาน้ำดื่มไปส่งลูกค้าแต่มาเจอเหตุการณ์ซะก่อน
ก็ต้องช่วยกันก่อนละนะครับด้านคนขับรถกระบะ
ก็ขอบคุณรถบรรทุกน้ำนะครับที่มีน้ำใจ
และทุกคนที่มาช่วยเหลือตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่า
ไฟมันไหม้จากอะไรกันแน่ฮะ ได้ยังไงนะคะ
แม่ใครโยนก้นบุหรี่ขึ้นไปหรือเปล่า นี่ฮะ นี่ค่ะ
รถก็เสียหายนะ นะคะ